คู่นี้กันบ้างค่ะไม่รู้ว่าใครจะเป็นแดดร้อนหรือใครจะเป็นน้ำแข็ง
แต่ที่แน่เธอมาปรากฏตัวบนโลกโซเชียลแล้วนะคะ
สำหรับคุณอุ้มลักษณะพักหลังนี่เหมือนสภาพจิตใจดีขึ้น
สภาพภาวะหัวใจดีขึ้นฟื้นหัวใจอัพรูปมากขึ้น
และที่หลายคนยังคาใจอยู่นะคะว่า
ความสัมพันธ์ของคุณอุ้มลักษณะกับคุณบอลกฤษณะ
หลังจากที่มีเรื่องคดีความกับลูกนายพล
เป็นยังไงกันไปแล้วบ้างเลิกกันไปหรือยัง

หลายคนยังขาใจกันอยู่เดี๋ยวไปมีคำตอบในข่าวนี้กันค่ะ
นี่แหละที่ดิฉันบอกว่าคือคำตอบ
ทำไมอะ อันนี้ คือภาพเก่า แต่จะเล่าก่อน อันนี้เป็นแหวน มั่นน้ำงามนะ
คุณต้องบอกเลยว่าอยู่บนนิ้วนางข้างซ้ายเนี่ย
คุณอุ้มลักษณะเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ภาพนี้
พฤศจิกายนว่าเป็นเครื่องหมายตีตราจอง
ว่าทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจมั่นกันแล้วค่ะ
ต่อหน้าคนในครอบครัวนั่นเอง ก็คือภาพเก่าเมื่อสิบแปดพฤศจิกา

แต่จะบอกว่าและแม้ว่าตอนนี้นะคะความสัมพันธ์ของเธอและแฟนนุ่มหลัง
เจอมรสุมข่าวเช้าจะสั่นคลอนหรือเปล่า
ยังไม่มีคำตอบแต่ให้คุณผู้ชมดูกันเอาเองชัด
เธอเนี่ยอัพภาพคือตั้งใจจะอวดเล็บสวยคุณผู้ชมภาพนี้แหละ
แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ได้สนใจว่าเธอทำท่าอะไร

ซึ่งแหวนวงนี้เปรียบเทียบมาแล้ว
เหมือนกันกับแหวนวงเดียวกันวันที่สิบแปดที่เธอโชว์ไว้คราวก่อนนั่นแหละ
งานนี้ก็คิดกันเอาเองแล้วกันว่านี่จะเป็นคำตอบของสถานะของเธอกับคุณบอลกฤษณะได้หรือเปล่า
ก็ต้องรอฟังคุณอุ้มเคลียร์กันเอาเองสักวันใดวันหนึ่งนะฮะ
แต่ที่แน่เนี่ยเหล่าฟอลลอเวอร์เห็นนิ้วนางข้างซ้ายยังไม่มีที่ว่าง
ก็ชูป้ายไฟให้ กำลังใจกันต่อไปนะคะคุณอุ้ม ค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดชมรายการบันเทิงไทยรัฐกับพวกเรา กด subscribe ไทยรัฐทีวีได้ที่นี่ค่ะ กดเลย กด กด กด กดแล้วคุณจะไม่พลาดชมแล้วคุณจะไม่ พลาดชม